คุณผู้ชมคะวันแรกของการเปิดจำหน่ายตราปรายศนียากรที่ระลึก หกสิบห้า พรรษา
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
ประชาชนให้ความสนใจนะคะหมดภายในเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ
ประชาชนจำนวนมากค่ะคุณผู้ชมคะเข้าคิวเพื่อซื้อดวงตราไปรษณียากรที่ระลึก หกสิบห้า พรรษา
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
เป็นสแตมชุดแรกแห่งรัชกาลที่สิบ นำเสนอพระฉายลักษณ์ในฉลองพระองค์
ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ประกอบอักษรพระปรมาภิไธยวปร.
พร้อมข้อความบรรยายบนพื้นภาพสีเหลืองซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพ
เพิ่มเทคนิคปั๊มฟอยทองบริเวณคำบรรยาย ชื่อชุด ชนิดราคา และประเทศไทย
การจำหน่ายวันแรกวันนี้ณที่ทำการไปรษณีย์กลางบางรัก
ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะแม้จะจำกัดนะคะ
ให้ซื้อเพียงคนละหนึ่งแผ่นหรือสิบดวงในราคาดวงละสิบบาท
และซองจำหน่าย ยี่สิบ บาท ใช้เวลาจำหน่ายไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ
ทำให้ผู้ออกแบบสแตมภาคภูมิใจและรู้สึกเป็นเกียรติอันสูงสุดค่ะ
ภูมิใจนะฮะภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติ
ก็คิดว่ายังไงก็ต้องทำออกมาให้เต็มที่
เท่าที่ว่าเราจะสามารถทำได้นะครับเพื่อให้สมกับเป็นสแตมของ
รัชกาลที่สิบดวงแรก ส่วนหลายครอบครัวที่มาต่อคิวซื้อสแตมป์ในวันนี้
มองว่าดีใจที่ได้เป็นเจ้าของเป็นกลุ่มแรกในประเทศไทย
เพราะดวงตราปรายศนียากรชุดนี้ถือเป็นของสะสมล้ำค่าค่ะ เราได้บัตรคิวมาเนี่ย
ปรากฏว่าได้คิวที่หกสิบห้าพอดีเออซึ่งก็เป็นพระชนมายุของท่านด้วยนะครับ
หกสิบห้า ก็เลยได้เบอร์สแตมป์เบอร์เบอร์สแตมป์เบอร์หกสิบห้าพอดีด้วยนะครับ
แล้วก็ได้ซองเป็นคนสุดท้ายพอดีต่างหากก็เลยวันนี้ก็เลยเป็นวันที่
โชคดีวันหนึ่งนะครับที่สะสมสแตมมา ก็รู้สึกดีใจอะค่ะ
เพราะว่าเป็นสแตมชุดแรกของรัชกาลที่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชวนคุณพ่อมาค่ะ
ตอนแรก ก็จะไปที่สาขาอื่นแต่คิดว่ามาปรายศนีย์กลางดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าก็ผูกพันมาตั้งนานแล้วเคยมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
สะสมหลายชุดมากตั้งแต่ของสแตมรเก้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะมียอดจองจากประชาชนกว่า เจ็ดแสน คน
จากยอดการจัดพิมพ์ หนึ่ง ล้านดวงแต่ไม่เพียงพอกับความต้องการ
บริษัทปรายศนีย์ไทยจึงขอพระราชทานจัดพิมพ์เพิ่มอีกหนึ่งล้านห้าแสนดวง
รวมเป็น สองล้านห้าแสนดวงค่ะ